หนึ่งประเด็นหึงหวงเหมือนกันแต่คราวนี้หวงจนหน้ามืดไม่ฟังเหตุผลไม่สนใจครอบครัวอะไรทั้งสิ้น
น้องชายก่อเหตุยิงพี่ชายในไส้จนเสียชีวิตเพราะระแวงคิดว่าพี่ชายเนี่ยจะมาสวมเขาให้กับตัวเอง
คิดว่าจะเป็นชู้กับเมียตัวเองแต่เรื่องราวคุณผู้ชมคือฟังจากที่คนรอบข้างเล่าแล้วมันน่าเศร้ามากนะที่ผู้ชายคนนี้ต้องตาย
อะเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองอุดรธานีเขาได้รับแจ้งมานะคะ
ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านจันทร์
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีก็รีบไปตรวจสอบ
ลักษณะบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงค่ะ
ชาวบ้านก็ไทยมุงอะเนอะมุงดูเหตุการณ์กันเต็มเลยนะคะ
ประตูหลังบ้านมีรอยเลือดอยู่ที่พื้นแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอยู่หนึ่งปลอก

คนถูกยิงเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ผู้ถูกยิงจนเสียชีวิตคือนายสาธิตพระชัยอายุ สามสิบ ปี โดนยิงเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
ส่วนมือปืนคือน้องชายแท้ของคนตายนายสมคิดพระชัยอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เขาอยู่ด้วยกันเขาก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่เนี่ยที่นั่งเก้าอี้อยู่เนี่ยแหละค่ะ
สอบสวนนายสมคิตเขาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณสองอาทิตย์
เขาออกไปหาปลาทั้งคืนกลับมาถึงบ้านตอนเช้าตรู่
เห็นรอยเท้าผู้ชายอยู่ในห้องนอนอืมตัวเขาไม่อยู่
แล้วมันมีรอยเท้าผู้ชายที่ไหนมาอยู่บนห้องนอนเขาล่ะ ระแวงว่า รอยใครล่ะ
เมียแอบเป็นชู้กับพี่ชายหรือเปล่าครับเมียแอบปันใจให้พี่ชายหรือเปล่า
แต่จับไม่ได้คาหนังคาเขาไงถามเมียเมียก็ไม่ยอมรับ
ถามพี่พี่ก็ปฏิเสธวันเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์อยู่
ส่วนพี่ชายกินเหล้าอยู่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ
สักพักพอเริ่มเมาได้ที่ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
พี่ชายชกเข้าให้ตัวเขาเนี่ยสู้พี่ไม่ได้
ก็เลยควักปืนยิงใส่พี่กลางอกจนพี่ล้มลงกองกับพื้นเลยค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับแฟนเนี่ย ก็เรื่องชู้สาวเนี่ยครับ จบแล้ว

ก็สงสัยว่าแฟนมีชู้อะครับ
คิดว่ารอยเท้าที่เห็นบนบ้านอาจจะเป็นรอยเท้าพี่ชายก็ได้ประมาณนี้
แต่ผมยังไม่ได้คุยกับใครเรื่องนี้นะ

เราคิดว่าพี่ชายจะมีเป็นชู้กับเมียเรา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
นี่คิดไปเองนะฮะยังไม่ได้คุยกับใครยังไม่ได้ถามใครแต่ว่าฆ่าพี่ไปแล้ว
ใช่ถามเมียคือเมียบอกว่าไม่ใช่ถามพี่พี่ก็ปฏิเสธแล้วไง

เรื่องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ส่วนคนนี้คือนางสาวจันทรัฐบัวขาวภรรยา
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นชู้กับพี่
ไม่ได้เป็นชู้กับพี่เขยจริงสามีเข้าใจผิด
และอยากรู้ไหมว่ารอยเท้าที่เห็นบนบ้านรอยเท้าใคร

รอยเท้าพ่อนายสมคิดนั่นแหละ
แล้วพ่อก็เป็นคนบอกเองว่านั่นน่ะเท้าพ่อเอง
เพราะว่าพ่อเดินเอาขวดนมไปให้หลาน
พ่อบอกแล้วนะสมคิดก็ไม่เชื่อ
เบื้องต้นก็เนี่ยค่ะตำรวจนำตัวไป
ชี้จุดยิงแล้วก็จุดทิ้งปืนในสระหลังบ้าน

ก็คือจำลองแผนการโยนปืนทิ้ง
เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ญาติญาติตอนนี้ก็ได้นำศพของผู้ตายมาตั้งในบ้าน
เพื่อที่จะกางเต็นต์จัดงานศพแล้ว
ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ก่อเหตุไปแล้ว